สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ จากการสัมภาษณ์สื่อเมื่อวาน อาจจะมีการ สื่อสารกันด้วยเสียงนะครับ
ด้วยเสียงที่ไม่ไม่ชัดนักบางทีท่านอาจจะพูดแล้วก็เข้าใจ
ในเรื่องอะไรที่มันอาจจะทำความเข้าใจผิดเนี่ย
ท่านไม่ได้มีเจตนา อย่างที่หลายๆท่านเข้าใจกัน
ตัวท่านเองท่านยืนยันว่าท่านพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ให้ความยุติธรรมกับผู้ปกครองกับนักเรียน
เพราะตัวท่านเองเป็นครูมาตลอดเกือบเจ็ดสิบปี
ในชีวิตท่าน ดังนั้น ทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลายครับ
จะได้รับความยุติธรรมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาเจอกันรอบดึกนะคะ

ในส่วนของวันนี้ค่ะเราเราจะกลับมาคุยกันเรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ฟังประธานเครือแล้วก็ลูกชายของประธานเครือไปแล้วนะคะ
ก็ยังมีประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์มากนักนะคะ
เพราะว่าในส่วนของห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องของครูจุ๋มที่เรียกกันนะคะว่าครูจุ๋มเนี่ย ก็เริ่มไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไม่ใช่แค่อนุบาลหนึ่งนะคะ
แต่ว่าชั้นปีอื่นๆเองก็ต้องการดูกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันและก็ไม่ใช่แค่สาขาที่เกิดเหตุที่ราชพฤกษ์เท่านั้น
แต่ว่าในเครือเดียวกันสาขาอื่นคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มไปขอดูกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในกรณีของคุณพ่อคุณแม่ที่รู้สึกว่าลูกอาจจะมีลักษณะความ ความเจ็บบาดแผลที่ค่อนข้างแปลกๆนะคะ
อาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปวันนี้เราจะเริ่มต้นคุยกับหนึ่งสายก่อนนะคะเราจะคุยกับคุณแม่อีกหนึ่งท่านซึ่งน้องก็คือลูกเนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งไม่ใช่ห้องที่เป็นข่าวอยู่ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
แต่อย่างที่บอกคือคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงลูกตัวเองเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างไรจากพนักงานหรือว่าบุคลากรของโรงเรียนนะคะสายแรกเราจะคุยกับคุณแม่ภัทราวดีเหม่นคอเหม่นคอนบุรีค่ะคุณแม่สวัสดีค่

แม่ขาของแม่เนี่ยคือไม่ใช่ห้องครูจุ๋มใช่ไหมคะ

แล้วของคุณแม่เนี่ยได้ดูกล้องวงจรปิดเต็มแล้วหรือยังคะ
ของคุณแม่ได้ดูสองวันค่ะ
วันคือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ของเดือนกันยาเหรอคะคุณแม่

แล้วพบไหมคะคุณแม่ว่ามีอะไรผิดปกติ

แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องคือว่าอย่างสมมุติเราพูดถึงห้องที่ที่น้องลูกคุณแม่อยู่เนี่ยนะคะ
คือมันได้ดูแค่สองวันซึ่งแปลว่าอาจจะไม่ได้จบเท่านี้ใช่ไหมคุณแม่
อันนี้คุณแม่ไม่มั่นใจอะค่ะเพราะว่าไม่อยากดูต่อแล้วอะค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นในห้องเรียนเดียวกันนี่ได้ดูไหมคะ
อันนี้ไม่มั่นใจค่ะ
ตอนที่ไปขอดูกันนะคะแม่จ๋ารวมตัวกันไปหรือว่าต่างคนต่างแยกกันไปดูทีละครั้งคะ
อันนี้ให้ให้ทางผู้ปกครองไปไปขอมาค่ะแล้วเราก็มาขอต่ออีกทีนึง
เขามีแค่สองวันเหรอคะแม่
ทางทางเราเราขอมาได้แค่สองวันเนื่องจากไฟล์มันค่อนข้างใหญ่อะค่ะ

พบผู้บริหารอีกบ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นดูกล้องหรือว่าขอคำชี้แจงก็ตาม
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ห้องเรียนที่ลูกแม่อยู่เนี่ยมีครูกี่คนคะที่ประจำอะค่ะ
ที่ประจำก็คือมีสามท่านค่ะค่ะ
เป็นครูประจำชั้นกี่คนคะแม่

แล้วก็อีกสองคนเป็นครูพี่เลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งคนที่คนที่เข้ารักษณะทำร้ายเด็กเนี่ย
แค่คนเดียวหรือทั้งสามคนเลยคะ
ในกรณีของคุณแม่ที่น้องโดนคือท่านเดียวค่ะ

ซึ่งครูพี่เลี้ยงสองคนอยู่ในห้องณตอนเกิดเหตุไหมคะ
เท่าที่ดูเหมือนจะไม่อยู่นะคะ
คุณแม่ถ้าดูเฉพาะตอนจุดตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณแม่คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดเหตุไม่ใช่ครั้งแรก

แล้วคุณแม่ได้คุยกับผู้ปกครองห้องอื่นบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะ อ่าในกรุ๊ป
ในกรุ๊ปไลน์หรือว่ากลุ่มผู้ปกครองไม่ได้คุยกันเลยเหรอคะ
ค่ะคือห้องอื่นไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

ท่านอื่นก็เหมือนก็ดูของของของบุตรแต่ของลูกแต่ละคนไปอะค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองตั้งใจคือ
คิดว่าจะให้ลูกเรียนต่อให้จนจบชั้นปีก่อนแล้วค่อยย้าย
หรือว่าจะย้ายออกเหมือนห้องครูที่เป็นข่าวคะ
สำหรับของคุณแม่ก็คือให้น้องออกเลยค่ะ
แต่สำหรับท่านอื่นของอันนี้คุณแม่ไม่ทราบ
คุณแม่ถามนิดนึงค่ะแทนผู้ปกครองท่านอื่นว่าเวลาให้ออกเลยเนี่ย
คือเราเราหาโรงเรียนทันไหมคุณแม่
หรือว่าก็ไม่เป็นไรก็เหมือนกับอาจจะเสียไปสักปีนึง
ให้ลูกเข้าใหม่ตอนตอนปีการศึกษาหน้าไปเลยคะ
ถ้าสำหรับของน้องเนี่ยตอนนี้มีมีโรงเรียนรับรับแล้วค่ะ
ไม่มีปัญหาเนอะสำหรับเด็กเล็กใช่ไหมคุณแม่เขาก็เหมือนกับแบบเขาก็มีเพื่อนใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือบางที่เขาก็ในปริมาณของโรงเรียนก็คืออาจจะมีเต็มบ้างเงี้ยค่ะเขาอาจ

แล้วทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการลงโทษครูซึ่ง ทำร้ายเด็กยังคะ
เท่าที่ทราบคือให้ให้ออกค่ะ
แล้วมีการชดเชยเยียวยาหรือว่าดำเนินการอย่างอื่นให้ทางทางครอบครัวไหมคะ

คุณแม่คุยคุยครั้งล่าสุดเนี่ยคนที่ผู้ปกครองได้คุยด้วยคือใครคะ
คนที่ผู้ปกครองได้ อ่าของโรงเรียนนะคะ เอ่อ

ที่คุณแม่ได้พบล่าสุดก็คือรอบนั้นรอบเดียวเลยใช่ไหมคะ

แล้วคุณแม่คิดว่าตัวคุณแม่เองจะจะไปเรียกร้องให้เกิดการชดเชยเยียวยากรณีที่ลูกโดนทำร้ายไหมคะ
ก็ดำเนินการต่อต่อไปอะค่ะ
คุณแม่ถ้าสมมุติถามคุณแม่ว่าแม้ว่าเราจะให้ลูกออกจากโรงเรียนแล้วก็หาโรงเรียนอื่นแทนให้แล้วเนี่ยคุณแม่ต้องการอะไรจากโรงเรียนต้นเหตุบ้างคะ
ก็ตามที่ผู้ปกครองท่านอื่นหรือที่ที่เขายื่นเรื่องไปอะค่ะก็ตามข้อเสนอนั้นเลย

คุณแม่ถ้าดูแล้วเนี่ยมี มีเรื่องไหนอีกไหมที่คนนอกควรจะช่วยกันตรวจสอบทางโรงเรียนนอกเหนือจากดูเป็นรายห้องจำเป็นต้องตรวจสอบเหมือนกับเช่นนะคะข้อเสนอบอกว่าอาจจะต้องมีกล้องวงจรปิดไม่ใช่แค่ในห้องเรียนเท่านั้นต้องจุดอื่นด้วยนะคะหรือว่าควรจะมีการตรวจใบประกอบวิชาชีพคือมันมีอะไรอีกไหมที่ท

ได้ยินเรื่องนี้มาก่อนที่จะมีข่าวในช่วงสัปดาห์นี้ของที่โรงเรียนไหมคะไม่ค่ะอืมแล้วหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยแล้วมาเจอห้องของของลูกคุณแม่ด้วยเนี่ยเอ่อมีการคุยกันไหมคะว่ามีใครได้ยินอีกไหมว่าชั้นปีไหนหรือว่าห้องไหนที่ทำแบบนี้เหมือนกันมีครูทำแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะครูครูสอน

ทำการผ่อนผันได้ครั้งละสองปีได้ทั้งหมดสามครั้งก็คือเท่ากับหกปีอันนี้ตกลงเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมคะ คือคืออย่างนี้ต้องต้องเข้าใจว่าใบประกอบวิชาชีพที่นี่ที่ที่พูดถึงเรื่องการผ่อนผันเนี่ยนะฮะ คือหนังหนังสืออนุญาตที่ใช้แทนใบประกอบวิชาชีพ เอ่อกรณีที่ ที่คนที่เข้ามาเป็นครูแล้วเขาไม่ได้มีจบปริญญาตรีทางการศึกษาตามมาตรฐานที่วิชาชีพกำ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ในระหว่างที่เขากำลังเรียนเพิ่มเติม แต่เขาก็สามารถสอนได้โดยทางคุรุสภานี่เขาจะออกเป็นหนังสือประกอบวิชาชีพ ค่ะ
โดยให้มีอายุคราวละสองปี ซึ่งกรณีนี้มีทั้งโรงเรียนของรัฐและเอกชน แต่ ว่าไม่ได้หมายความว่าใครก็ใครก็ได้อะนะฮะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องจบปริญญาตรีมาเหมือนกัน
แล้วเขาก็ต้องมาเรียนเสริมเช่นในอดีตเรียกว่าหลักสูตรปบัณฑิต

เพื่อให้ครบตามเกณฑ์มาตรฐาน
เดี๋ยวนะคะคือถ้าสมมุติเราเอาเราเอากรณีของโรงเรียนสารศาสตร์ที่เป็นข่าวมาจับ
เรากำลังพูดถึงครูที่ต้องมีหน้าที่สอนถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครูที่เรียกกันติดปากว่าครูพี่เลี้ยง
ไม่ใช่ครับ อ่าต้องพูดถึง
ไม่บังคับให้ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ซึ่งเขาไม่ต้องสอนเขาเลยไม่ถูกบังคับเรื่องนี้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เขาก็ไม่สามารถสอนได้ด้วย ทีนี้
ทีนี้ที่เราพูดถึงใบอนุญาตหรือใบประกอบวิชาชีพที่ว่า
คือคนที่อย่างน้อยที่สุดคือมันถูกกำหนดไว้ว่า

ปริญญาตรีทางการศึกษาครับ
แล้วที่ต้องเรียนเพิ่มเติมเพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะเนื่องจากว่ามาตรฐานวิชาชีพกำหนดไว้ว่า
มาตรฐานความรู้เนี่ยปกติครูต้องเรียนห้าปี
ค่ะทีนี้บังเอิญว่ามีครูที่จบปริญญาตรีทางการศึกษา
ที่จบแค่สี่ปี ค่ะ นึกออกไหมครับ
เขาต้องมาเรียนเสริมในอดีตเรียกว่าหลักสูตรปบัณฑิต
ซึ่งล่าสุดเนี่ยกำลังจะปรับเป็นระบบใหม่แล้ว
เพื่อให้ได้ครบตามมาตรฐานความรู้
คนเหล่านี้เขาจะมีมาตรฐานประสบการณ์แล้ว
คือต้องประกอบด้วยมาตรฐานความรู้มาตรฐานประสบการณ์นะครับ
มาตรฐานการปฏิบัติงานและก็จัญญาบัน

ทีนี้สิ่งที่เขายังขาดอยู่ก็คือมาตรฐานความรู้
เขาก็เลยต้องใช้หนังสืออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครู

แต่มีเงื่อนไขว่าที่โรงเรียนไหนต้องโรงเรียนนั้นเท่านั้น
จะไปใช้กับโรงเรียนอื่นก็ไม่ได้
หมายถึงว่าคือถ้าสมมุติคุณได้ผ่อนผัน

คุณต้องคือเสร็จแล้ว คุณต้องกลับ มาสอนโรงเรียน นั้น ก็ โรงเรียนนั้นเท่านั้น

ใบหนังสืออนุญาตฉบับนี้จะโมคะทันที

มันติดอยู่ที่โคต้าที่ได้จากสถานศึกษาเหรอคะ
คือต้องเข้าใจว่าในระบบของการประกอบวิชาชีพครูนี่
มีหนังสือที่เป็นการอนุญาตจากครุสภานี่มีอยู่สามแบบ

เขาเรียกว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
อันนี้คือใบตัวจริงมีอายุห้าปี

คือคนที่ยังไม่ครบถ้วนตามตามมาตรฐานวิชาชีพเนี่ย
ถ้าต้องการเป็นครูต้องมาขอ

แล้วก็มา ให้ข้อมูลกับทางคุรุสภา

ก็จะพิจารณาออกให้เขาเรียกว่าหนังสืออนุญาตประกอบวิชาชีพ
เปลี่ยนจากคำว่าใบเป็นหนังสือนะฮะ อ่าแล้วแบบที่สามก็คือว่า ค่ะ
แบบที่เขามีมาตรฐานความรู้ครบแล้วแต่เขายังขาดเฉพาะมาตรฐานประสบการณ์
ซึ่งต้องฝึกปฏิบัติงานในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
พวกนี้ได้แก่นักศึกษาฝึกสอนเขาเรียกว่าหนังสืออนุญาตอนุญาตการสอน ค่ะ
อันนี้ก็เงื่อนไขคล้ายกับหนังสืออนุญาตชั่วคราวสองปีครั้งแรกนะฮะ
หนังสืออนุญาตการสอนก็โรงไหนโรงนั้นเหมือนกันเปลี่ยนโรงเรียนไม่ได้ อืม
แสดงว่าคือทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในระหว่างที่ ที่ขอผ่อนผันไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้ว
แต่คือต้องสังกัดที่เดิม ต้องโรงเรียนเดิมเท่านั้น ค่ะ
อาจารย์ทีนี้ในส่วนของการพูดถึงบอกว่าเอ่อคือ
น้อยที่สุดเนี่ยต้องจบปริญญาตรีนั่นแหละแล้วต้องจบต้องจบด้านการศึกษาด้วยป่ะคะอาจารย์
ปริญญาตรีทางการศึกษาครับ อ่าไม่ไม่ว่าจะเรียกว่าศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับเขามีมาตรฐานมีการตรวจสอบเรื่องหน่วยกิจอะไรกันอยู่ครับ ค่ะซึ่ง
ตามปกติแล้วเนี่ยทางครุสภาต้องการห้าปีถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพถูกไหมคะแต่ตามปกติอันนี้ดิฉันไม่มีความรู้ทางสายงานด้านนี้เลยนะคะ
แต่ว่าตามปกติเวลาเรานึกถึงปริญญาตรีถ้าไม่ใช่หมอหรือว่าอะไรที่เฉพาะทางมากเรามักจะคุ้นกันว่าสี่ปีจบ
คำว่าห้าปีเนี่ยหมายความว่าอะไรคะอาจารย์ ห้าปีเป็นหลักสูตรห้าปีรวมทั้งฝึกประสบการณ์ อืมก็คือฝึกสอนใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนเราเรียกว่าฝึกสอนแต่วันนี้เขาเรียกภาษาใหม่ว่าฝึกประสบการณ์ ค่ะ
ซึ่งมันซึ่งมันจะรวมอยู่ในระหว่างที่เขาเรียนก่อนก่อนจบปริญญาตรีเหรอคะ ใช่ครับ
คือถ้าเขาจบเรียนหลักสูตรห้าปีตามหลักสูตรครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ที่ที่เป็น
ครุสภารับรองว่าให้ใช้เป็นวิชาชีพครูได้เนี่ยอย่าง เนี้ย ค่ะ
พอเขาจบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องไปขอหนังสือชั่วคราว อืม ค่ะ
ครับ แต่แต่ทำไมบางคนถึงจบมาแล้วไม่ได้เลยล่ะคะถ้าสมมติตรงสายอะค่ะ
คือมันหน่วยกิจไม่พอหน่วยกิจที่เกี่ยวข้องไม่พอหรือไม่ ก็บางทีก็เรียนหลักสูตรสี่ปีมา อ่าอ่าอ่า
ครับอ่าจะเป็นอย่างนี้ หรือหรือจบไม่ตรงสายได้ไหมคะอาจารย์สมมุติดิฉันจบ
ดิฉันจบ จบเศรษฐศาสตร์สมมุติดิฉันจบเศรษฐศาสตร์ดิฉันจะมาสอนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงี้เรียกไม่ตรงสายคือมีโอกาสเป็นครูไหมคะ มีโอกาสเป็นครูไหมตรงนี้จริงๆผมเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของเรื่องโดยตรงอะนะฮะต้องต้องให้คุรุษภาตอบ อ่าได้ค่ะ
ฐานะที่ผมเข้าไปร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วยเนี่ย เราเรารับรู้มาอย่างนี้นะครับ
เป็นกติกาอย่างนี้ ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเอากรณีของสารศาสตร์เนี่ยนะคะ
แล้วบอกว่าครูเนี่ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพคำถามคือกรณีสารศาสตร์เลยนะคะ
คือไม่มีใบประกอบวิชาชีพแปลว่าอยู่ระหว่างผ่อนผันหรือว่าไม่ได้อยู่ระหว่างการผ่อนผันด้วยซ้ำคะ อื
คืออย่างงี้ผมเรียนข้อเท็จจริงว่าปกติสชเนี่ยเราดูแลเรื่องเอ่อ
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของโรงเรียนเอกชน มันเชื่อมโยงอยู่กับการรับเงินอุดหนุนด้วย
อย่างโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยในฐานข้อมูลมีครูอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบคน
ใน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเนี่ยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมีครบถ้วนทุกคน นะครับ
เอาประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าถ้าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหมดอายุปุ๊บเนี่ย
โปรแกรมมันจะตัดเงินอุดหนุนโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นโรงเรียนเขาก็เฝ้าระวังว่า
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยจะต้องต่อเสียก่อนที่จะหมดอายุ อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าครูโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพอยู่กี่คน ตรงนี้หนึ่งผมยืนยันได้ว่ามีใบประกอบวิชาชีพแน่
ตามฐานข้อมูลในโรงเรียนสช นะครับ เพราะมันเชื่อมโยงอยู่กับการรับเงินอุดหนุนจากรัฐด้วย
ส่วนที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าเราไปตรวจสอบ
หรือว่าที่สังคมตรวจสอบพบว่าโรงเรียนนี้มีมีบุคลากรอยู่ทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าคน
ทีนี้ตอนนี้มันต้องไปแยกแยะว่าในสามร้อยกว่าคนเนี่ย
เป็นตำแหน่งที่ต้องบังคับให้มีใบประกอบวิชาชีพคือเป็นครูเป็นรองผอเป็นผู้อำนวยการอะไรเนี่ยนะฮะ
กี่คนที่เหลือก็ต้องไปดูอีกว่าเขาทำหน้าที่อะไร
ถ้าเขาทำหน้าที่เป็นบรรณรักษ์อย่างนี้ก็ไม่ต้อง
หน้าที่เป็นโจทย์ทัศนศึกษาก็ไม่ต้องพี่เลี้ยงก็ไม่ต้อง
เพราะฉะนั้นเวลาเขาตัวเลขเนี่ยที่รายงานเนี่ยรู้สึกเขาจะเอามาจากการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์นะครับ
และขณะนี้สชเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกวันสองวันรายละเอียดก็จะออกมาว่า
มีครูที่ที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพแล้วไม่มีมีไหม นะครับ แต่แต่ณตอนนี้ถ้าถ้าถามว่ามีกี่คนที่อยู่สารศาสตร์
ที่เป็นข่าวเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าเอาตามทะเบียนเนี่ยคือครูที่ต้องสอนก็คือมีครบทุกคนเหรอคะ
มีครบทุกคนครับ ผมยืนยันได้ว่ามีครบทุกคน เพราะถ้ามีไม่ครบ หรือว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพขาดหมดอายุเนี่ย
โปรแกรมการรับเงินอุดหนุนจากรัฐจะตัดโดยอัตโนมัติเลย การการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากตัวเลขที่ที่ขึ้นไว้อย่างเป็นทางการ
อันนี้คือทางส่วนกลางลงไปตรวจหรือขึ้นอยู่กับการเข้ามากรอกเองของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนคะ
อันนี้เราเชื่อมโยงข้อมูลกับฐานข้อมูลของครุสภาเลยครับ อ่าซึ่งในส่วนของการ ทำให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันเนี่ยคือ
ก็คือตามระบบถูกไหมคะคือไม่ได้ควบคุมตามคนกรอกแต่ควบคุมตามการตรวจจริงถูกไหมคะ
ควบคุมตามการตรวจจริงเลยครับตรงนี้ไม่ไม่สามารถบิดพริ้วอะไรได้
เพราะไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าตัวที่จะต้องมากรอก นะครับเพราะว่าข้อฐานข้อมูลเราเชื่อมโยงกัน
ค่ะเพราะอันนี้ในในส่วนของครูที่ที่ขึ้นว่าจะต้องเป็นผู้สอนหนึ่งร้อยสี่สิบคนของสารศาสตร์ที่เกิดเหตุเนี่ย
มีใบประกอบครบทีนี้สำหรับครูที่ ค่ะอาจารย์ทีนี้นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ
มีคนที่เอางี้เราไม่เอาตามชื่อตำแหน่งที่เรียกติดปากว่าทิชเชอร์เชอร์หรือครูพี่เลี้ยงนะคะ
คนที่ไม่ได้มีหน้าที่สอนโดยตรงแต่ อ่า ก็ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาต
แต่จริงแล้วสอนด้วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกวันไม่ได้ทุกคลาสอันนี้มีจริงไหมคะ
เอ่อตรงนี้นี่ผมยังไม่กล้ายืนยันนะครับแต่ว่า โดยกฎหมายของสภาครูเนี่ย ค่ะ
เขาจะยกเว้นให้ในกรณีที่เข้ามาเป็นวิทยากรบุคคลภายนอกเป็นครั้งคราว ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ จากประเภทแล็บบอยประเภทอย่างนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ค่ะ ส่วน ค่ะส่วนครูต่างชาติอะค่ะ นะครับ ธุรการอะไรไม่ต้อง
ส่วนใหญ่ที่พบคือ ที่ ต่างชาติ นี่ต้องมีขึ้นอยู่กับว่าเขาจ้างเข้ามาเป็นอะไร
ถ้าจ้างมาเพื่อทำหน้าที่เป็นครูสอนประจำครูต่างชาติเนี่ยจะต้องผ่านด่านเยอะมากเลยครับ
เขาจะต้องมีใบหนังสืออนุญาตประกอบวิชาชีพสองปีก่อน ค่ะ ครับ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการตรวจสอบและถ่วงดุลตรงนี้นะครับถ้าหากว่าครูครูต่างชาติเนี่ย
ถ้าหากว่าได้วีซ่าแบบนอนรหัสบีซึ่งเข้ามาทำงานนะครับ
ก็ไม่ได้ง่ายแล้วสำหรับคนต่างชาติคือใบอนุญาตทำงานในประเทศเราเนี่ย
ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็มีขั้นตอนหนักหนาพอสมควรอยู่แล้ว
แล้วยิ่งถ้าต้องเป็นครูเนี่ยมันจะยิ่งเบิ้ลความยากเข้าไปใช่ไหมคะอาจารย
เข้าใจถูกใช่ไหมคะ อาจารย์ครับอ่าแต่ทีนี้ในในแง่ของ
ครูต่างชาติกับโรงเรียนที่เกิดเหตุมีจำนวนเยอะไหมคะเท่าที่
ที่ทางศึกษาเอกชนตรวจสอบอะค่ะ เอ่อที่ข้อมูลทราบเบื้องต้นว่ามีอยู่ทั้งหมด
เจ็ดสิบสี่คนค่ะนะครับคือครูที่เข้ามาสอนภาษาเนี่ย
แล้วตรวจสอบล่าสุดนี่เจ็ดสิบสี่คนมีหนังสืออนุญาตประกอบใบ
อนุญาตการประกอบวิชาชีพครูครบ มีครบเหรอคะ มีครบครับ
แล้วครูที่อยู่ห้องเดียวกับครูจุ๋มคนนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยมีชื่อขึ้นทะเบียนว่าเป็นครูต่างชาติที่มีเอกสารครบไหมคะ
ตรงนี้ในฐานข้อมูลของเราไม่มีชื่อครูคนนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าเอ่อเอ่อ
โรงเรียนจ้างครูคนนี้เข้ามาทำหน้าที่แบบไหน
เขาจ้างเข้ามาในฐานะวิทยากรบุคคลภายนอกหรือจ้างเข้ามาเป็นครู
เพราะว่าขณะนี้ที่โรงเรียนจ้างชาวต่างชาติมาเนี่ยจ้างมาหลายลักษณะ ค่ะ
จ้างเข้ามาเป็นวิทยากรเพื่อพัฒนาครู จ้างเข้ามาเป็นวิทยากรบุคคลภายนอกเพื่อจัดกิจกรรมการละเล่นของเด็ก
อย่างเงี้ยฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยมันต้องดูสัญญาการทำงานนะครับ อืม
คือผมผมอธิบายอย่างนี้ไหมว่าถ้าครูต่างชาติคนหนึ่งอยากเป็นครูในเมืองไทยทำยังไง
โรงเรียนจะต้องทำสัญญากันก่อนนะครับทำสัญญาเสร็จต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรมและขออนุญาตมาที่สช.
อืม นะครับเพื่อสจตรวจสอบอะไรทุกอย่างว่ามีวุฒิปัญญาตรี
คุณผ่านโทเฟลมาไม่น้อยกว่าหกร้อยคุณไม่ใช่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงในที่นี้หมายถึงกลุ่มเสี่ยงการก่ออาชญากรรมซึ่งเราได้รับฐานข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงอยู่นะฮะ
ค่ะ ถ้าสชตรวจสอบจนมั่นใจแล้วเนี่ยสชก็จะอนุญาตพร้อมกับทำหนังสือ
ไปยังกรมศูนย์หรือว่าสถานทูตที่ประเทศที่ครูคนนั้นอยู่นะครับ
แล้วครูคนนั้นก็จะได้เอกสารจากเราเสร็จก็จะไปขอออกวีซ่านอนบีแบบชั่วคราว ค่ะ
หมายถึงให้มีอายุไม่เกินเก้าสิบวันเขาก็บินกลับบินเข้ามาในประเทศ
พอเข้ามาในประเทศปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือเอาหลักฐานทั้งหมดนี่แหละ
ไปที่ครุสภา เพื่อเพื่อไปให้ครุสภาออกหนังสือเอ่อหนังสือให้ประกอบวิชาชีพครู ค่ะ
แบบชั่วคราวไม่เกินสองปีได้ เมื่อไหร่ที่เขาได้จากคุรุสภาเสร็จ ค่ะ
เขาก็ต้องไปที่กรมจัดหางานเพื่อเพื่อออก work permit นะครับ ออก work permit เสร็จยังไม่จบอะนะฮะ ค่ะ
เขาจะต้องไปที่ตมเพื่อขยายวีซ่าจากเก้าสิบวันเป็นหนึ่งปี ค่ะ
สัญญาจ้างถึงแม้จะมีอายุเกินหนึ่งปี
สัญญาจ้างที่โรงเรียนทำกับครูนี่เราเลยให้ทำไว้ล่วงหน้าหนึ่งเดือน
ค่ะ อาจารย์คะเอาอย่างนี้นะคะเท่าที่ฟังมาเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้
นะคะคือเหมือนกับบุคลากรไม่มีปัญหาเรื่องใบ
ญาตใบประกอบวิชาชีพเลยแต่นั่นหมายความว่าต้องลง
ไปตรวจซ้ำอีกครั้งและไม่ใช่เฉพาะสาขานี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับก็ยังต้องตรวจอยู่ครับ
ได้ค่ะอาจารย์เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเรารอดูจากการตรวจตรวจความคืบหน้าของทาง
ทางคณะกรรมการก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเวลาค่อนข้างกระชับ
แต่ว่าพอเห็นภาพเบื้องต้นที่ฉันย้ำตามที่ท่านเลขาบอกก่อนก็คือนะ
ตอนนี้ตรวจเฉพาะสารศาสตร์สาขานี้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของใบประกอบวิชาชีพ

ค่ะเดี๋ยวถ้ามีการตรวจซ้ำแล้ว จะมีปัญหา
ถ้าจะมีปัญหาก็จะมีอยู่น่าจะสักประเด็นเดียว
ประเด็นที่ว่าตอนจ้างมาแล้วไม่ได้จ้างเป็นครู
แล้วอาจจะมีพยานหลักฐานว่าคนใดคนหนึ่งไปทำหน้าที่เป็นครู
ถ้าอย่างนี้มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายสภาครู
ซึ่งเราก็ไม่กล้ายืนยันว่ามีใครที่ไหนยังไงหรือไม่
ค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้คือยังเรียกว่าไม่ได้สรุปในแง่ของการลงรายละเอียดตรวจซ้ำ
แต่ว่านะตอนนี้ถ้าเอาตามที่ขึ้นทะเบียนคือยังไม่พบว่าผิดถูกไหมคะ

ค่ะยังไงขอบคุณท่านเลขาตอนนี้ก่อนนะคะ

เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกับ ครูที่เคยอยู่ที่สารศาสตร์
คุณครูก็เขียนในเฟซบุ๊กนะคะว่าเพราะอะไรคุณครูถึงตัดสินใจลาออกมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งสายนะคะเป็นคุณครูที่อยู่ในเครือโรงเรียนสารศาสตร์
คือก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ในเครือนะคะแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครูมุกครูมุกไม่ได้อยู่ในสาขาที่ที่สารศาสตร์ราชพฤกษ์ที่มีเหตุอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ

แล้วครูมุกออกมากี่เดือนกี่ปีแล้วคะ
ออกมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ

จะต้องเท้าความไปเลยนะคะตั้งแต่ตอนแรกก็คือ
เราไม่โอเคกับระบบการดูแลของโรงเรียนค่ะ
ดูแลครูหรือดูแลเด็กคะ

ทั้งสองอย่างที่เรารู้สึกไม่โอเคค่ะ

การปฏิบัติตัวของครูผู้สอนเอง

เป็นกรณีที่มีครูท่านหนึ่งขโมยข้อสอบของเราออกไปจากกองเก็บข้อสอบอะค่ะ คือคือการ
ครูผู้สอนแต่ละวิชา ที่รับผิดชอบวิชานั้นๆจะเป็นคนออกข้อสอบ เป็นคนออกข้อสอบเองอะค่ะแล้วก็
ที่ในการส่งข้อสอบไปให้เขาเรียกว่าอะไรไปให้คนตรวจสอบ ตรวจสอบก่อนที่จะปริ้นออกมาไปซีร็อกซ์ค่ะ แต่คือใน กรณีที่มีข้อสอบหลุดออกไปอืม
เราเราไม่ได้ไปเจาะจงว่าจะมีบุคคลไหน
เป็นคนเอาข้อสอบเราออกไปคือเราไม่ทราบค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ข้อสอบหลุดออกไป เรามา ทราบอีกทีตอนที่มีนักเรียนที่สอบเสร็จแล้วค่ะ อืม
เขาได้นำไปพูดกับเพื่อน เขาบอกว่าข้อสอบที่เอาออกเนี่ย
วิชาที่เดาออก ตรงกับ ที่ครูท่านหนึ่งสอนเขาในที่สอนพิเศษนอกโรงเรียน
ก็คือเป็นครูท่านนั้นที่รับเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาชีพเสริมในการสอนพิเศษของนักเรียนนะคะ
ครูคนนั้นที่บอกว่าสอนพิเศษคือก็ไม่ได้สอนพิเศษของโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือโรงเรียนเนี่ยจะมีให้ครูสอนพิเศษอยู่แล้วทุกเย็น
แต่ครูคนนี้เหมือนเป็นเอานำไปทำเป็นธุรกิจของตนเอง
ก็คือไปสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่เด็กหยุดเรียนแล้วอะค่ะ
ก็คือจะนัดเด็กไปว่าจะไปเรียนที่บ้านทิเชอร์คนนั้นคนนี้ในเวลากี่โมงก็นัดกันไปแบบนี้ค่ะ
อืม อันนี้ชั้นปีอะไรคะอาจารย์ครูบอกได้ไหม
ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
อ่าแล้วจากนั้นจัดการกันยังไงอะคะภายในโรงเรียน ตรวจสอบ
จากนั้น เราก็พอเราทราบเรื่อง เราทราบเรื่องจากครูประจำชั้นของเด็กคนนั้นนะคะ ค่ะ
เราก็เลยเดินไปถามเด็กก็คือไปถามเด็กว่าขอสอบถามหน่อยได้ไหมลูกว่า
ข้อสอบที่หนูบอกว่าตรงเนี่ย คุณครูอยากรู้ว่าตรงยังไง
หนูหนูพออธิบายให้ครูฟังได้ไหม คือเด็กคนนั้นเขาก็บอกค่ะ ค่ะ
บอกกับพร้อมหยิบสมุดมาหนึ่งเล่ม สมุดที่เขาไปเลคเชอร์ในการเรียนพิเศษอะค่ะ
เขาก็หยิบสมุดมาให้เราดูก็เปิดให้เราดูเลยนะคะ
อ่าในในข้อความที่เขาเขียนคือคำตอบที่เราเอ่อ
เด็กจะเขียนเป็นคำตอบเลยว่าหนึ่งตอบอะไรสองตอบอะไรสามตอบอะไร ครบทุกข้อใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ลักษณะของการแบบคือสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าเรื่องที่ครูเล่าใช่ทั้งหมดเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าสอนเกี่ยวกับเนื้อหาที่ออกสอบแต่ให้จดคำตอบอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ
คือถ้าถ้าจะขอดูหลักฐานเรามีนะคะเดี๋ยวเราจะส่งไปหลังจากจบสายก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเราก็ตอนแรกพอเราเห็นเรารู้เลยว่าเป็นข้อสอบของเราเพราะเราเป็นคนออกเอง อ่า
เราก็ยืนยันความคิดของเราอีกครั้งหนึ่งโดยการที่นำข้อสอบของเราเนี่ย
มาเทียบเลย มาเทียบกับสิ่งที่เด็กจดเลย ก็คือตรงทุกข้อไม่มีข้อไหนผิดพลาดเลย
หลังจากนั้นเราก็นำเรื่องนี้ค่ะไปแจ้งให้ผู้บริหารระดับเรา
ระดับเราก็คือผู้บริหารที่ดูแลเราด้วย แล้วก็ดูแล เด็กในชั้นประถมที่เราสอน ค่ะ
ค่ะท่านทราบเรื่องแต่ว่าไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้
ท่านเลยพาเราเนี่ยไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนใน สาขานั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าในกรณีแบบนี้เป็นการทุจริตหรือไม่
เรามีการให้เขาดูทั้งหลักฐานที่เรามีแล้วก็ข้อสอบที่เราออกค่ะ
ให้เขาเทียบดูเราก็ทราบแล้วค่ะว่าเป็นคุณครูท่านไหน
เพราะว่าเด็กสามารถระบุตัวตนชัดเจนค่ะหลังจากนั้นพอเราแจ้งเรื่องไป
เราก็ไม่ได้เจอกับคุณครูท่านนั้นนะคะเพราะว่าด้วยเลี่ยงการปะทะอารมณ์ด้วย
หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเขาก็ได้เรียกกันไปคุย
แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจว่าที่จะย้ายคุณครูท่านนั้นออกจากครูประจำชั้น
เราก็คิดว่าเขาสมควรจะได้ลงโทษแล้วเพราะว่าเขาทุจริตถูกไหมคะ
แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือเขาได้ย้ายคุณครูท่านนั้นไปเป็นเลขาของตัวเอง
คือย้ายย้ายพอเข้าใจได้แต่ว่าลงโทษอะไรก่อนย้ายไหมคะ
คือปกติแล้วในในระบบของโรงเรียนนะคะในกรณีที่คุณครูทำผิดอะไรก็แล้ว
แต่มันจะเรียกว่าเป็นการบันทึกข้อความเป็นการบันทึกข้อความความผิดของตนเอง
แล้วก็จะมีการเซ็นรับทราบของจากผู้บริหารเองจากตัวผู้บริหารระดับชั้นเอง
หรืออะไรก็แล้วแต่จะมีการบันทึกข้อความรับทราบแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือไม่มีการบันทึกข้อความใดๆทั้งสิ้น
ก็คือไม่ได้ทำประวัติไว้ว่าเคยเกิดความผิดนี้ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
แล้ว คุณครูท่านนั้นปัจจุบันนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นเลขาของผู้อำนวยการ ในสาขานั้นอยู่ ค่ะ
และผู้อำนวยการก็ยัง อยู่ในสาขานั้นอยู่

ต้องเรียนตามตรงว่าในกรณีต่างที่เกิดในโรงเรียนแต่ละสาขาค่ะ
คือท่านประธานจะไม่ทราบเรื่องทั้งหมดนะคะ
คือในโรงเรียนเนี่ยจะมีการเขียนสามารถเขียนบัตรสนเทศได้
เพื่อที่จะยื่นไปทางท่านประธาน

เคยเขียนค่ะเคยทำการโทรพูดคุยส่วนตัวด้วย
แต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าในการบริหารโรงเรียนจะมีท่านประธานถูกไหมคะ
มีรองจากท่านประธานอีกแล้วก็รองจากรองท่านประธานอีก
แล้วก็มาถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
ทุกครั้งที่ผู้ปกครองหรือครูท่านไหนเขียนจดหมายร้องเรียน
จะไม่เคยไปถึงเลยเพราะว่ามันจะถูก
เขาเรียกว่าถูกสกัดตั้งแต่โรงเรียนแล้วค่ะ
คือจะมีกล่องรับบัตรก็จริง
แต่ว่าเรื่องราวต่างเนี่ยจะไม่ถึงท่านเลย
อย่างในกรณีนี้ถ้าไม่ได้เป็นข่าวดังขนาดนี้
ก็มั่นใจว่าท่านก็จะยังไม่ทราบเรื่อง
ครูตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะถ้าถ้าฟังจากที่ครูมุกเล่าแล้ว
สมมุติว่าสมมุติฉันเชื่อครูมุกหมดเลยนะ
ก็คือว่าครูมุกกำลังจะบอกว่าสาเหตุที่ครูมุกตัดสินใจลาออก
เพราะว่ารักษณะการบริหารบุคคลแบบนี้
คือเหมือนกับเราเรารับไม่ได้เราไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในในส่วนตัวเรามีปัญหาในในในเรื่องของการปกครองคนแล้ว
อีกอย่างคุณไม่เห็นประโยชน์ของนักเรียนเลยค่ะ
คือการทำแบบนี้คุณกำลังดูถูกทั้งตนเอง
และคุณกำลังดูถูกนักเรียนด้วย
คุณดูดูถูกนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนคนที่เรียนพิเศษกับคุณด้วย
คุณกำลังมองว่าเด็กคนนั้นไม่สามารถมีความคิดในการคิดวิเคราะห์เอง
คุณเลยป้อนเขาทุกสิ่งทุกอย่าง

คุณก็ทุจริตต่อนักเรียนท่านอื่นด้วย
แสดงว่าถ้านักเรียนท่านอื่นไม่ไปเรียนกับคุณ
นักเรียนท่านอื่นก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้
หรือไม่สามารถที่จะทำข้อสอบได้
คุณมุกคะถ้าถ้านอกเหนือจากขออนุญาตค่ะ

แต่ว่าประเด็นที่ครูบอกอันนี้คือลักษณะบริหารงานบุคคลภายใน
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ครูมุกบอกว่าจริงตอนครูมุกอยู่
ก็พอเห็นวิธีการที่เขาเรียกว่ากระทำต่อเด็กใช่ไหมคะ
คือลักษณะ ของการ ทำร้ายร่างกายเด็ก ใช่ ใช่ค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการละเมิดสิทธิ์เด็กเนี่ยค่ะ

คุณมุกเจอหรือเห็นเองกับตาบ้างไหมคะ
การทำร้ายร่างกายเด็กในการเห็นเองกับตาเนี่ย

เอาเป็นว่าถ้าทุกสาขาในโรงเรียนนี้มีกล้องวงจรปิด
ก็อาจจะมีข่าวเหมือนคล้ายๆกับสาขาราชพฤกษ์อยู่พอสมควรค่ะ
คือเนื่องจากพอเราเอาสาขาที่เป็นเหตุเป็นข่าวมาดูแล้ว
มันไม่ใช่ห้องเดียวและมันไม่ใช่ชั้นปีเดียวที่พบ
ซึ่งเราไม่ได้กำลังบอกว่าเกิดกับทุกห้องเรียนทุกชั้นปีนะคะแต่ว่ามันมันพบได้มากกว่าหนึ่งที่
เกิดได้กับเด็กมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยและหนึ่งคนก็เกินหนึ่งครั้งด้วย
คำถามคือแบบนี้มันมันเป็นที่พูดกันในโรงเรียนไหมว่าคือ เอ้ยทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
หรือแบบมีวิธีบอกกันไหมว่าถ้าจะทำโทษเด็กนะทำยังไงไม่ให้มีรอย
หรือสอนเด็กยังไงไม่ให้ไปพูดกับพ่อแม่คือมันมีวิธีแบบนี้ในโรงเรียนไหมคะ
คือคือเรียนตามตรงว่าในโรงเรียนค่ะเขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไร
เหมือนเป็นการประชุมคุณครูแต่ละท่านอยู่แล้วว่าเรื่องภายในโรงเรียนแต่ละเรื่อง
พยายามอย่านำสื่อเอ่อนำออกไปนอกโรงเรียน
แล้วการกระทำของของคุณครูแต่ละท่านเนี่ยที่ที่อย่างอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ที่ไม่มีครูท่านใดอยากจะไปยุ่งเลยในในส่วนตัวที่เคยพบเจอนะคะ
เพราะว่าเราไม่ทราบว่าคุณครูท่านนั้นเนี่ยเขาไปสนิทสนมกับใครหรือไม่
ที่ทำในหน้าที่สูงกว่า นึกออกไหมคะ
เป็นเด็กผู้ใหญ่อย่างเงี้เหรอครูมุก ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เอ๊ะแต่ถ้าผู้ใหญ่รู้ผู้ใหญ่ก็ต้องลงโทษเขาป่ะคะแบบทำร้ายเด็กอะมันเรื่องแรงนะ
อาจจะลงโทษค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับไล่ออกหรือพักพักการทำงาน
ขอขออีกนิดเดียวค่ะเนื่องจากเห็นเอกสารของประธานเครือออกมา
ที่บอกว่าจริงแล้วไม่มีนโยบายในการตีเด็กทำร้ายเด็กเนี่ยนะคะ
คืออันนี้เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันสำหรับคุณครูผู้สอนในสารศาสตร์ทุกสาขาไหมคะ
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้มีมานานแล้วแจ้งมานานแล้วว่าไม่มีนโยบายให้ตีเด็กหรือทำร้ายเด็ก ค่ะ
แต่ว่าในทางกลับกันคือโดยพฤตินัยหรือว่าสิ่งที่เห็นกับตาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหม
แต่ก็เราก็คงไม่สามารถโทษส่วนกลางได้ทั้งหมดนะคะ
เพราะว่านโยบายมามันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติในแต่ละลำดับด้วยว่าจะว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนจากนโยบายถูกไหม
ใช่ค่ะ อ่าครูมุกขาขอปิดท้ายเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีกนะคะมีคุณครูหลายท่านไหมเท่าที่ครูมุกทราบ ที่ที่ออกจากสารศาสตร์โดยที่อาจจะมีมีเรื่องเกิดขึ้นคล้ายกับที่ครูเล่า ค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่ไหวกับลักษณะที่ตอนนี้เป็นข่าวอยู่มีหลายท่านไหมคะเท่าที่เรารู้จัก
เท่าที่เรารู้จักเอายกตัวอย่างจากรุ่นเราเลยนะคะ รุ่นเราที่ลาออกพร้อมเรามีไม่ต่ำกว่าสิบคนค่ะ
พร้อมกันนะนะ ใช่ค่ะเป็นในเวลาไล่เลี่ยกันเลย สาขาเดียวกันไหมคะโรงเรียนสาขาเดียว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือบางสาเหตุมา จากเรื่องเรื่องประมาณไหนคะ ประมาณการบริหารของของของท่านผู้บริหารในสาขานั้นเองค่ะ
ด้วยการใช้พวกพ้องอย่างสมมุติเราไม่ได้เป็นพวกเขา ตารางสอนที่เรามีคือแน่นแน่นทุกวันค่ะ
แต่คนที่เป็นเด็กเขาเขาเรียกว่าเป็นเด็กของผู้ใหญ่ ตารางสอนก็ค่อนข้างจะน้อยงานก็ค่อนข้างจะสบาย
ประมาณเนี้ยค่ะ ครูมุกขาวันนี้เวลาเราน้อยเดี๋ยวยังไงหลังรายการเราขออนุญาตโทรคุยกับครูมุกนะคะ
เผื่อได้ข้อมูลแล้วเอามาช่วยกันเพื่อเพื่อตรวจสอบนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงตอนนี้ขอในรายการเนี่ย
ขอวางสายกับครูมุกก่อนนะคะขอบคุณครูมุกตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าทางไทยรัฐเนี่ยได้ไปไปสัมภาษณ์ครูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มีข้อมูลอยู่อีกจำนวนไม่น้อยทีเดียว
อาจจะเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกันได้

จะเชื่อทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้